เอาล่ะคุณผู้ชมเรามาพูดถึงเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้าน
การแสดงพื้นบ้านเนี่ยหลายคนรู้จักกันดีการแสดงลิเกหมอลำใช่ไหมแล้วก็มีการแสดงอีกอย่างหนึ่งก็คือการแสดงหนังตะลุง
ที่ดิฉันทำให้คุณดูน้องหน่อยน้องแกะน้องแกะอะไรแบบนี้
หนังตะลุงเนี่ยเป็นศิลปะการแสดงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากมีบทร้องบทเจรจามีการแบบเชิดไร่รำต่างสวยงามมาก

งั้นเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปดูตัวอย่างหนังตะลุงที่จะนำเสนอในวันนี้กันก่อนค่ะไปดูค่ะ

เออ

จังหวะเพลงแบบนี้มันมันดูไม่คือไม่

มันดูม่วนแล้วดูรูปลักษณ์ของตัวหนังตะลุงก็
ไม่เหมือนนุ้ยเท่งที่เคยเห็นใช่ไหมคะ

เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับศิลปะวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้าน

แต่เป็นหนังตะลุงของภาคอีสาน
เฮ้ยภาคอีสานมีหนังตะลุงด้วยเหรอ
มีสิได้ยินเสียงเนี่ยดนตรีเนี่ยเสียงแคนมาแล้วขนาดนี้
อยากรู้ใช่ไหมว่าหนังตะลุงอีสานเป็นยังไง
งั้นติดตามกันเลยกับช่วงรู้แล้ว บอกต่อ รู้แล้วบอกต่อเรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้มันต้อง
รู้แล้วบอกต่อ

รู้แล้วบอกต่อค่ะ รู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อด้วยค่ะ
เรื่องที่อยากจะบอกต่อวันนี้
น้อยคนนักที่จะรู้
ขอถ่ายถามความรู้กันสักนิด
น้องหนูและผู้ใหญ่ทั้งหลาย
รู้ไหมครับว่าหนังตะลุงเป็นการแสดงของภาคใด

ถ้าพร้อมใจตอบกันว่าภาคใต้แล้วก็
บอกเลยครับว่าไม่ผิด
เพราะหนังตะลุงนั้นเขาขึ้นชื่อลือชามาอย่างช้านาน

แต่ถ้าจะบอกว่าภาคอีสานก็มีหนังตะลุงเหมือนกัน
จะเชื่อไหมล่ะครับ
อีสานไม่มีหนังตะลุงค่ะ

เพราะเราไปสืบสอกค้นหามาแล้วล่ะครับว่า
ที่ภาคอีสานก็มีหนังตะลุงเหมือนกันนะ
แต่ที่ภาคอีสานเขาเรียกการแสดงแบบนี้ว่า

เราต้องบุกไปหลังม่านการแสดงของคณะประกาศสามัคคีกันเลยครับ
อะละวันนี้ตือจะได้แสดงหนังประมูไทย
แล้วก็เรื่องรามเกียรติ์ต้นไม้ลาบสะกดทัพ
ให้พี่น้องดูในค่ำคืนวันนี้
คณะประกาศสามัคคีบอกอ่อนแขนให้แหงนคอเบิ่งโลดฟ้า สิคอยท่า แข่งฟ้า
มีคณะ มาก่อนอยู่บ้านแต้แล้ว รุ่นปู่รุ่น พ่อไปแสดงที่ไหนพ่อก็ตามไป
แต่ตอนเป็นเด็กนะโตขึ้นมาก็เรียนรอยตามพ่อไป
ทุกวันนี้หนังตะลุงอีสานที่มาก็มาจากอุบลก่อนอุบลไป
มีคณะมาก่อนอยู่บ้านแต้แล้ว
พอคนภาคอีสานไปทำงานก็ไปเห็นหนังตะลุงของภาคกลาง
ก็เลยเอาขึ้นมาแสดงอยู่ที่อุบลก่อน
หนังตะลุงใต้การแสดงเขาจะไม่เหมือนกัน
เวลาเขาแสดงเขาจะเอาขึ้นเอาลง
ของอีสานจะมีการเคลื่อนไหวเหมือนกับคน
เดินกลับหน้ากลับหลังเหมือนคนพูดกัน
หนังตะลุงอีสานก็แสดงแบบพื้นบ้านอีสาน
ไปแสดงจังหวัดไหนก็แบบพื้นบ้านอีสานนี่แหละ
ถึงจะตั้งคณะมานานกว่าห้าสิบปี
แต่คณะหนังประโมไทยของพ่อสมรก็ไม่ตกยุคนะจ๊ะ
และบอกเลยว่าคนดูไม่มีหลับไม่มีเบื่อ
เพราะเขาได้ประยุกต์เอาหมอลำมาไว้ในการแสดงด้วย
เรียกว่าจบฉากการแสดงปุ๊บ

จะเสริงจะฟ้อนจะแดนส์ยังไง
ก็ได้ตามสบายเลยครับท่าน
เนื้อหาหนังตะลุงมันก็มีประโยชน์มีสาระ
ให้ความรู้ให้ความสนุกสนานได้ค่ะ

อยากให้รักษาไว้ไม่อยากให้สูญหาย

แต่ทุกครั้งที่มีการจ้างหนังประโมไทย
พ่อสมรก็จะไปเองทุกงาน
และพ่อสมรก็ยังรับหน้าที่เป็นอาจารย์พิเศษ
สอนเกี่ยวกับหนังประโมไทย

หลายแห่งในภาคอีสานอีกด้วยนะครับ
เพื่อส่งต่อวิชาการแสดงอันทรงคุณค่านี้
ให้ลูกหลานช่วยกันสืบสารต่อไป
ตราบนานเท่านาน
มีความภูมิใจที่ว่าเราได้สืบทอดมา

ให้ลูกให้หลานได้ดูได้ชมกันต่อไป
ไปหน้าลูกก็หลานก็จะได้สืบทอดต่อไป
ไม่ให้สูญหายจากภาคอีสานของเรา
เรื่องดีเรื่องเด็ดขนาดนี้

ต่อ โอ้โหเป็นยังไงบ้าง

หนังตะลุงที่ภาคอีสานก็มีเหมือนกัน
นะคะมีการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมทางภาคอีสานมาไว้อย่างยาวนานแล้ว
แล้วก็มีการส่งต่อไปยังรุ่นเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วย
สอนในโรงเรียนในมหาลัยอะ
ของมันคืออะไรรู้ไหมหนังตะลุงเนี่ยก็คือการบอกเล่าเรื่องราวพื้นบ้าน

ถูกต้องมันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขานั่งดูเนี่ย
โอ้โหแล้วเขาทราบซึ้งในกับเรื่องพวกนี้เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นการสอน

ใช่แล้วที่สำคัญคือดนตรีเขาเล่นเป็นดนตรีสดนะคุณ

การพากเอ่ยการร้องการเจรจาการเล่นดนตรีเนี่ยเป็นดนตรีสด
คือสนุกสนานม่วนซื่นโฮเซลเหมือนกับไปดูหมอลำ

คนดูเยอะมากเนี่ยค่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหนังตะลุงเนี่ยมีในภาคอีสานด้วยเช่นกัน
หลังจากนี้เราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมนะว่าหนังตะลุงที่ภาคอีสานมีด้วยนะจ๊ะ
คอยติดตามแบบนี้นะครับเรื่องราวความรู้ใหม่ๆมีให้ได้ติดตามอยู่แล้วในช่วงของรู้แล้วบอกต่อในตลอดข่าวของเรานะ